เรื่องดียังจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไป

ก็อยากจะให้คุณผู้ชมแฟนรายการเราได้รับแต่สิ่งดีครับ
เจ้าแม่ตะเคียนอาจจะประทานพรให้ก็ได้

พูดโยงเข้ามาจนได้เนอะนะฮะ
อันนี้บรรยากาศในสำนักสงฆ์บุญนาคโพเพชรอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ำเมื่อวานสามสิบเอ็ดมีนาคม

เจ้าแม่จ๋าลูกช้างขอทีเธอเด้อ

นักเสียงโชคก็ไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่

ห้าคนรำถวายเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เสร็จปับปุ๊บชาวบ้านก็พากันไปส่องเลข

ใส่เสื้อแดงสบายเฉียงสีขาว

นี่แบบนี้นะระหว่างนั้นจู่
นางรำคนหนึ่งเกิดอาการคล้าย
ก็ถูกแฝงร่างร้องไห้ออกมา

อยากได้ลานด้านหน้าจังเลย
ขอให้จัดนางรำชุดใหญ่มาให้ด้วย

อีกหนึ่งบรรยากาศที่เอามาฝากกันนะครับ

ที่คลองขลุงกำแพงเพชรครับ
มีชาวบ้านชวนกันไปไหว้ขอโชคลาภ

มาจากนครศรีธรรมราชเลยนะครับ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าตั้งแต่เอาไอ้ไข่มาไว้ที่วัดเนี่ยนะ
ชาวบ้านถูกรางวัลกันทั่วหน้า

จึงนำเครื่องเส้นไหว้รวมถึงชุดทหาร

เรียงกันอยู่ด้านหลังแขวนกันอยู่ตรงนี้
จากนั้นเนี่ยชาวบ้านยังจุดประทัดเสียงทายสองชุด
หวังจะนำเลขปลายประทัดไปเสี่ยงดวง

เป๊ะทั้งสองชุดดูดูดูดู

อย่างนี้มันก็ต้อง อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องตีเลย

เอาปิดท้ายช่วงนี้แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้า

เรื่องของความเชื่อโชคลาภต่างนะคะ

วัดล่ามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมช่วงเย็นเมื่อวานนี้
นี่ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบ

นะคะที่อยู่ในท่าน

ที่ปลายดินสอก็จะเห็นเป็นเลขไทยนะคะเป็น
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่สร้างมาจากดอกไม้แห้งมาก
เกือบสองตันขนาดหน้าตักสามสิบนิ้วสูงเก้าสิบเซนติเมตร

ส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะ
นี่แบบนี้มีคนดวงดีนะคะ
นำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชค
แล้วถูกรางวัลแบบรัวถึงสิบหกงวดแล้วนะคะ
แล้วก็ในช่วงสุดโค้งสุดท้ายแบบนี้
ก็มีเลขปรากฏลอยขึ้นมาเด่นชัดแบบนี้แหละจ้ะ